ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่า
พื้นมันไม่เปียก กว้างค่ะ สามารถพาเด็กเล็กเข้าไป
ได้ด้วยเลยค่ะ สบายใจดีขึ้นก็ง่ายเข้าก็ง่ายสะดวกดีมาก
ดีมากอะ มีเจ้าหน้าที่เอารถเข็นให้นั่งแล้วให้เข้าห้องน้ำ

ในเวลา สาม วันทำผลงานให้เกิดขึ้นมา
แล้วก็ประชาชนได้ใช้เราก็มีความสุขในส่วนนี้นะครับ